ข่าวนี้เนี่ยน่าจะแบบว่าทำเอาหัวใจสาวหลายคนระทวยกันไป

หนุ่มหล่อสุดฮอตพี่หลุยสก๊อตนั่นเองนะคะ

จะไปที่ยังยังเดี๋ยวจะไปเที่ยวจะไปเที่ยวจะควงหวานใจ
คุณนุ่นระมิดานี่แหละไปสวีทไกลถึงมาเกาะ
งานนี้ก็ไม่วายเออก็มีคนแซวคล้ายคุณนี่แหละ
จะไปไหว้พระขอพรขอเลิกงามยามดีงานวิวา
หรือว่าจะรวมไปถึงขอทายาทในอนาคตด้วยหรือเปล่า
สรุปแล้วจะเป็นเรื่องจริงตามที่หลายคนคิด
และมโนกันไปหรือเปล่าไปฟังพี่หลุยกันหน่อยค่ะ จริงครับไปวันพรุ่งนี้ครับ ครับมาเก๊าใช่ครับก็เป็นงานด้วยแล้วก็ทั้งทำบุญด้วย ก็เลยรวมกัน
ความรักทำไมต้องไปขอด้วยครับเรามีอยู่แล้ว ผมไม่อยากที่จะขอนะผมเป็นคนที่แบบอยากเป็นคนตรงไป

ในใจเราเราอยากมีไหมเราก็อยากมีครับ
เพราะว่าเราก็เริ่มอายุมากขึ้นเรื่อย

มีนะฮะ ผมว่าถ้า

เพื่อที่จะไปฝากหรือว่าไปอะไรอย่างนี้นะฮะ เอาล่ะ
เอาละเอาละมีลุ้นนิดนึงอะนะ

ใช่แล้วเดี๋ยวให้กำลังใจเขาต่อไปแล้วกันนะสำหรับคู่นี้